ก่อนที่จะดูจากพื้นดวงขอบอกเลยว่าเรารอคอยดวงนี้มานานมาก จริง
แล้วมันจะเป็นบทพิสูจน์ตอนท้ายว่าพระเจ้าเนี่ยให้ทุกอย่างให้ทุกคนมาเท่ากันเสมอ
อ่าเพราะฉะนั้นมามาดูที่พื้นดวงกันเลย
แหวนเกิด ยี่สิบสอง พฤษภาคม เกิดราศีพฤษภ แต่ทุกสองชั่วโมงเนี่ยโลกจะหมุนรอบตัวเอง
เคลื่อนไปราศีหนึ่งเพราะฉะนั้น ถ้าดูแบบหยาบๆคร่าวๆแหวนก็จะเกิดราศีพฤษภ
ถ้าดูละเอียดลักษณะอยู่ราศีสิงศ์

ไม่น่าเขาเป็นนางสิงเหมือนกัน นางสิงไม่ใช่สิง
ใช่สิงแบบสิงโตนะ สิงผู้คนนะคะ สิงผู้คน คือราศีสิงห์เนี่ยนะหรือลีโอเนี่ยเป็นราศีของ leader คือผู้นำเป็นคนใจร้อนเป็นคนที่

แปลกแตกต่างคนอื่นว่าดาวเกรดกลุ่มจุดเกิดเพราะฉะนั้นจะเลยเป็นคนแปลกนี้
หนึ่ง เป็นคนที่มีบุคลิกแปรปวนปั่นป่วนหลายลักษณะการ
จะเรียบร้อยก็ได้

จะโผงผางก็ได้จะบ้าบอก็ได้

เป็นเทพประจำราศีไปอยู่ร่วมกับราหู
เป็นคนจับผิดเก่งช่างสังเกตมีปฏิพันธ์ไหวพลิบดี
เป็นคนไม่อยู่กับที่ชอบการเดินทาง

เป็นคนชอบสิ่งที่แปลกใหม่เป็นคน
มีอารมณ์ความคิดแบบล้าสมัย
ทันสมัยล้ำสมัยอยู่ในร่างเดียวกันหมดเลยนะ
นี่คือความแปลก
เป็นลูกที่เกิดมาอยู่บนกองเงินกองทอง
และเป็นลูกหลานของบุคคลสำคัญของประเทศไทยด้วย

คุณปู่คุณทวดคุณทวด
คุณปู่คุณตาก็ไล่มาหมด

คือถ้าถ้าเป็นอาชลินก็เป็นคุณตา

คุณทวดก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี ค่ะแล้ว อ๋อโอ้

ว่าจะทำราชการเพื่อประเทศ ชาติ เป็นรับ ราชก

หลายรุ่นค่ะตัวคุณปู่ก็เป็นนักธุรกิจ
คุณตาก็เป็นนักร้องคุณตาชรินเป็นศิลปินแห่งชาติ
ก็คือต้นตระกูลมาก็เขาก็สร้างชื่อมาดี

ไงหนูได้มาหมดเลยลูกหนูได้ทั้งการแสดง
ได้ทั้งเอาจริงเอาจังนี่ไงมันก็บอกได้มาหมดเลย

ธุรกิจจริงของที่บ้านแหวนคือ
ธุรกิจจริงๆที่บ้านทำบริษัทสามโมเสสอุตสาหกรรมจำกัดมหาชน

แล้วก็มีอสังหาริมทรัพย์อย่างตึกชำนาญเป็นชาติที่พระรามเก้า
วันนี้ก็เป็นธุรกิจของ ครอบครัว จุดของครอบครัว

ชีวิตนี่ถ้าสมมุติเราดูใน

คนมีบุญมันจะต้องมาเกิดไม่ให้มาแข่งกัน

ชีวิตอาจจะเหมือนในละครที่เราเคยดูกัน

เขาจะต้องมีพี่เลี้ยงตามไปที่โรงเรียน

มีพี่เลี้ยงหลายคนมากค่ะ

แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นแบบว่าทำงานกันทั้งคู่
ฉะนั้นก็ไม่ได้มาดูแลเราได้ตลอด

เด็กมีพี่เลี้ยงสามคน ก็คือจะไม่มีช่วง โอ้โห ดูแลเรื่องอะไรบ้าง

ถูกจับเรียกค่าไถ่สารพัดมีคนขับรถ
แล้วก็มีพี่เลี้ยงสามคนคอยแบบเหมือนคอยเวียนกัน

ชีวิตก็เกือบผ่านเป็นผ่านตายมาแล้วลองดู

บุคคลผู้นั้นมีเกณฑ์หนึ่งเกิดอุบัติเหตุ
เกิดการจมน้ำเกิดการไฟไหม้
เกิดแผลเกิดมีดบาดเครื่องบินตก
คือมันเป็นไปได้ทุกทางเลย รถชน
แต่อันนี้เขามีดาวเกรดคุ้มเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับแหวน
มันก็จะแค่ฉิวเฉียดเครื่องบินลำก่อนหน้านี้ตกปุ๊บ
บังเอิญไม่ได้ไปหรือจะเกิดอุบัติเหตุก็เกือบ
แล้วก็รอดมาได้มันจะมีอะไรหลายอย่างที่แคล้วคลาด

ก็วันหนึ่งว่ายน้ำไป
แล้วก็ว่ายน้ำเป็นแล้วนะแต่เป็นตะคริว
แล้วก็จมไปเลยแต่โชคดีว่าพี่เลี้ยงเฝ้าตลอดนะคะ
ก็เลยแบบโดดมาช่วย ทัน คว้า ขึ้นมาทัน

ก็อาจจะตายเป็นผีเฝ้าสระไปเรียบร้อยแล้ว
ประมาณนั้นก็รอดมาได้อย่างหุดหวิด

อาจารย์ลักษณ์เคยดูดวงไว้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เมื่อปีเกือบสิบปีที่แล้วประมาณแปดเก้าปีที่แล้วบอกว่าเนี่ย
แหวนให้ระวังอุบัติเหตุทางเครื่องบิน
แล้วในปีนั้นเราก็คิดเฮ้ยเราจะเครื่องบินตก
ถ้ามันตกจริงเราคงไม่น่ารอดก็คงจะตายไปเลยอะไรอย่าง
แต่ว่าตอนนั้นบินกลับมาจากประเทศเกาหลี
ตอนนั้นเนี่ยเหมือนหอระบบการบินเนี่ย

แล้วเครื่องบินเนี่ยมันกำลังจะประสานหน้า

ก็เลยตัดสินใจหักหัวเครื่องบินขึ้น

แค่อาจจะหัวฟาดเขียวนิดหน่อย

แล้วตัดสินใจหักหลบหลังจากเราเนี่ย

เพราะว่าเส้นเลือดในสมองแตกแขนหัก
คือเขาเราดิ่งขึ้นเขาดิ่งลงแบบประมาณแบบโอ้โหหลายหลายสิบเมตรอะ

เขาก็เร็วก็คืออันนั้นก็ฟกช้ำดำเขียวนิดหน่อย

คุณพ่อคุณแม่ก็เครียดนะว่าแบบจะเป็นอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าต้องเป็นข่าวหน้าหนึ่งในไทยรัฐทุกปีที่ถ่ายใช่ไหม
อ่าใช่ใช่แล้วก็ปีนั้น
แม้กระทั่งเครื่องบินไทยตอนนั้นที่เกือบจะชนกับเครื่องไต้หวันเนี่ย
ก็ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ประมาณนั้นก็รู้สึกว่าเออรอดมาได้อย่างหวุดหวิด
ก็ยังแบบเอ๊ะทำไมมันมันหักแบบแรงมากจนเราแบบเหมือนกระแทกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าอีกลำที่จะมาชนเราเนี่ยลำนั้นนี่คือโคม่าเลย

ดวงเขาแค้วคาดอย่างที่เมื่อกี้พ่อหมอลักษณ์บอก

หมายถึงอุบัติเหตุทางเครื่องบินเนี่ยน้อยโอกาสน้อยมากที่ จะรอด น้อยมา

อย่างนี้ดวงผู้หญิงคนนี้เรียกว่าแค้วคาดหรืออะไรฮะ

ลักษณะมีเลขเก้ากุมอยู่กับจุดเกิดเนี่ย
มันจะเป็นดวงชะตาที่พระเกตคุ้มภัย

แต่ในดวงชะตานี้มันมีอีกตัวหนึ่งสิไอ้สาม
มันจึงจะไปเจอเหตุเพศภัยทำให้แค้วคลาด

แล้วแบบวันรุ่งขึ้นมาอุ้ยตายละขึ้นหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง
แบบว่าเกือบหวิดเกือบตายยกลำ

ด้วยอะอะไรอย่าง นี้ นี่ไม่ ต้องภูมิใจ

ที่จะต้องระวังอุบัติเหตุ
ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำหรือทางอากาศ

ตั้งแต่บัตรนี้ไปจนถึงวันที่
กันยายนเอาแน่นอนเลยนะประมาณยี่สิบกันยายนเนี่ยคือพิจิกกับพฤศพ
ถ้างั้นเรามาดูดวงนี้ต่อ
ตามดวงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตามพื้นดวงชะตาดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์
โคจรได้ตำแหน่งอุดบนท้องฟ้าคือแหวนเขาเกิดในช่วงเวลาที่ ดาวอาทิตย์สว่าง
คือคนที่เกิดประมาณเดือนเมษาพฤษภาสิงหากัญญาเนี่ย
มันเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ได้ตำแหน่งที่มีกำลังของพระอาทิตย์
เพราะฉะนั้นแหวนเขามีดาวอาทิตย์เป็นตำแหน่งอุด
แปลว่าเกิดมามีดาวประจำตัวเจิดจรัสส่องแสงสว่างสวัย
เปรียบประดุษนางฟ้าหรือคนมีบุญมาเกิด

ข้อที่สองในพื้นดวงชะตานี้
มีดาวพระฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดี
แปลว่าคนที่จะมีความสมบูรณ์ภูมิสุขมีสติปัญญา
มีวงตระกูลครอบครัวที่ดี
หรือมีสังคมมีชิดบริบทที่ดีเนี่ย

แหวนเขาเด่นที่สุดคือเป็นเกษตร เพราะฉะนั้น

ก็ว่ากันคือเรื่องของความรักและครอบครัวที่จะมีใน
การจากนี้ไป โอ้โห เราไม่ชอบเลยน่าเบื่อ เราเป็นคนที่ เบื่อ มันกลุ้มกลิ่ม แล้วก็เรารู้สึกว่าผู้ชายเจ้าชู้เขามีเสน่ห์เราอยู่ด้วยแล้วไม่เบื่อมันดู กลุ้มกลิ่มใช่ไหม

มันแปลว่ามันต้องไปฟาดคนอื่น
แต่ว่าจะเป็นร่วมคู่ตุดางัน

เมื่อไหร่มีปัญหาเมื่อนั้นเลย

ความจริง คุณแพลนที่จะแต่งงานปีนี้